ตอนนี้ราเมงร้อนๆของเชฟโคซังก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ถึงเวลาที่คุณน็อตของเราจะต้องชิมรสชาติกันบ้าง
จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้โชยุราเมนนะคะ
เดี๋ยวนะตอนนี้นี่มีราเมงสามชนิดก็คือสามภูมิภาคของประเทศญี่ปุ่นอยู่ตรงหน้าผมแล้ว ครับผม

เป็นเป็นซุปเกลือชิโอราเมงก็คือซุปเกลือ ใช่ครับ
โชยุราเมงอันนี้
อะไรครับ อาซาฮิ จังหวัดอาซาฮิคาวะ คาวะ.
อาซาฮิคาวะ อาซาฮิคาวะนะครับผม

เหมือนกัน ฮอกไกโด อันนี้อันนี้อะไร ครับผม ครับฮอกไกโดนะครับ อันนี้ฮาโกดาเตนะครับฮาโกดาเต เมืองฮาโก
เตะครับอะเดี๋ยวมาลองชิมแล้วกันนะ
อาซาฮิกาวา

มีหมู ชาชูใช่ไหมครับ

ดูเหมือนจะกลัวว่าจะเค็มไปแต่มันก็ไม่ได้เค็มนะ
มีความเข้มข้นของตัวน้ำซุป

เหมือนน้ำมันมีเนื้ออยู่ในตัว ครับผม
รสชาติของมันสามารถซุปซดเข้าไปได้ด้วยโดย

ได้จานใหญ่แบบนี้เครื่องแน่นแบบนี้เลยครับ

เมงก็คือซุปในน้ำเกลือนะครับ

แล้วก็ ขาไก่ ขาไก่

กระดูกขาตั้ง แต่ กระดูกหมูขาตั้ง กระดูกหมู
ก็คือไก่ทั้งตัวแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปด้วย

คือน้ำซุปตัวนี้เขาจะเรียกว่าไผ่ตั้นซุป

ไม่เหมือนโคราชกำหนัง อืม อืม ความแตกต่างชัดเจนก็คือตัวน้ำเนี่ยอันนี้จะใสๆ สดคล่องคอ ครับ
แต่รสชาติจะใกล้เคียงกันก็คือมีความเค็มนิดนึงนะครับผม
แล้วก็ความกลมกล่อมของน้ำกระดูกตัวนี้นะฮะก็ได้เป็นตัวนี้มา
อันนั้นอะไรเอ่ย โชยูนะฮะโชยุราเมงนะครับผม โชยูครับผม
นั่นคือตัวโชยุนี่เอง ขอดูหน่อยโชยุนี่เราใส่อะไรลงไปบ้างส่วนผสมของอะไรบ้าง ใช่ครับ อันนี้ก็

ก็คือเหมือนกันก็ไปเลือกโชยูตัวที่ดีที่สุดของในซัปโปโรมาเหมือนกัน
เพื่อจะหามาห้าตัวเพื่อมาผสมเป็นตัวนี้
นำมาเป็นส่วนผสมของน้ำซุปตัวนี้ครับน้ำซุปตัวนี้เรามีส่วนผสมอะไรอีก
นอกจากนั้นกระดูกใช้กระดูกอะไร ใช้กระดูกกระดูกไก่ อันนี้ใช้กระดูกไก่กระดูกไก่
อย่างเดียว แล้วก็ขาไก่ あるかขาไก่ครับ ขาไก่切るとここからうまみポーンって出る。
ก็คือตัดขาไก่ใช่ไหมก็ คือตัดเล็บมันออกตัดนิ้วมันออกเพื่อให้น้ำมันมันออกมาครับ
ความกลมกล่อมในกระดูกมันจะออกมา มาลองดูกันว่าน้ำซุปจะเป็นยังไง

เพราะว่าถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านด้วยนะครับผมตัวเส้นตัวนี้นะฮะ ครับ
รวมถึงหมู ชาชู สามชั้นครับอันนี้หมูสามชั้นก็ กลมกลมใส่กลม ม้วน ม้วนเข้าไปแล้วก็
ไปต้ม อะเดี๋ยวมาชิมน้ำซุปกันดีกว่า ふつかかんつけました。

สบายสบายอันนี้จะเป็นรสกลางกลางขึ้นมาถ้าชอบเข้มข้นก็จะต้องเป็น
มิโซะเลยอันนี้จะเข้มข้นแบบชัดเจนเลยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วรสชาติมันก็

เชฟเขาบอกว่ายากมากแต่ว่า เชฟเขาใส่ใจลงไปในราเมงทุกชาม
เพื่อเขาจะเอาวัฒนธรรมของซัปโปโรมาให้คนไทยได้กินกัน แล้วพอลูกค้าได้กิน
แล้วลูกค้าบอกว่าอร่อยแค่นี้เขาหายเหนื่อยแล้วก็เขาดีใจมากครับ

แปดปี ประสบการณ์การทำราเมงสิบปี

รู้สึกไงกับเป็นผู้สืบทอดสูตรต้นตำรับลาเมงจากซัปโปโลคนเดียวในเมืองไทย

伝えるために僕は来てるから。はい。そう。日本の本当に美味しいラーメン。
ไทย ดีมากครับผมช
ชอบอะไรของไทย ผู้หญิงไทย ชอบคนไทยนะครับ

คนไทยครับ มีเมียเป็นคนไทย มีภรรยาเป็นคนไทย
อยากจะเป็นเชฟที่ดีแบบคุณโคซัง

ของการทำบะหมี่แต่ละชาม

ถึงจะเป็นเชฟที่ดีอย่างโคซังได้ それはあのお客様が幸せに。
ก็คือต้องตั้งใจในการทำรา

สังเกตโค้ชซังเขาจะแบบยิ้มแย้มตลอดเวลา

แล้วเขาก็จะกินอาหารของเราแบบ
ด้วยความอร่อยว่าแบบมีความสุขตามเรา

เดี๋ยวเก็บพุงไว้ก่อนเรารอดูเมนูของทางร้านนะครับผม

ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีมีหมูสามช
ไข่ สาม ฟอง ไข่ ไข่สามฟอง แล้วก็กระเที

กะลำปี แล้วก็ทอนโนครับทอนโนครับ

เส้นนะเส้นเส้นกี่กิโล เส้นใหญ่เส้นห้าร้อยสี่สิบกรัมครับ ห้าร้อยสี่ เส้นห้าร้อยสี่สิบกรัมก็ ประมาณครึ่งกิโล
ใช่ครับ นะครับผมอย่างนี้แพงไหมเนี่ยจานเนี้ย ชามนี้ห้าร้อย

ก็ถ้าทางร้านนะครับมีเกมให้เล่น
ถ้ากินหมดภายในครึ่งชั่วโมง
กินฟรีไปเลยพร้อมกับรับ gift voucher จากทางร้านอีก หนึ่งพัน บาทครับ
คือภายในครึ่งชั่วโมงถ้าทานหมด นอกจากจะไม่ต้องจ่ายห้าร้อยห้าสิบแล้ว ใช่ครับ

ถึงว่ามาพร้อมกับนาฬิกาจับเวลา

ประมาณ สามคนครับ

ใครที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถในการรับประทานราเมงเร็ว

ก็เรียนเชิญที่บีชามอนซัปโปโรราเมงแห่งนี้นะครับ

งั้นวันนี้ผมขออนุญาตเก็บราเมงชามนี้
ให้ผมกับทีมงานสักสิบคนช่วยกันกินนะ

ชมเรื่องราวของร้านบิชามอนซัปโปโรราเมนกันไปแล้ว

ท้ายรายการ เพียงตอบคำถามกันมาว่า วัตถุดิบหลักที่ใช้ในซัปโปโรราเมนนี้คืออะไร
และวัตถุดิบชนิดนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง คุณผู้ชมต้องตอบคำถามในโพสต์ที่ทางรายการตั้งขึ้นเท่านั้นนะคะ
เราจะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดี เพื่อลุ้นรับ gift voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวน สาม รางวัล จากร้านบีชามอนซัปโปโรราเมน
สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงบ่ายสามโมงตรงเท่านั้น และจะประกาศผลทาง Facebook Fanpage เล่าเส้นเป็นเรื่องในวันจันทร์ที่ สี่ เวลาเที่ยงตรง
อย่าลืมเข้ามาตอบกันเยอะๆนะคะ การ on tour ค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติในวันนี้ทำให้เราได้เปิดประสบการณ์ใหม่
และยังได้สัมผัสถึงการต่อยอดทางความคิดที่เลือกใช้พริกพื้นเมืองของไทยมารังสรรค์เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติเผ็ดจัดจ้าน
รวมถึงความรู้และการได้สัมผัสรสชาติอันหลากหลายของสามสุดยอดราเมนจากสามเมือง ที่ถูกส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น
บอกเลยว่าครบครันทั้งความรู้และความอร่อยเลยล่ะค่ะ

เราจะไปสืบสาวเรื่องราวของจิมดัก
เมนูเส้นหม้อไฟของประเทศเกาหลี
หรือจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวพม่าแบบพื้นเมือง
รวมไปถึงปิดท้ายด้วยเย็นตะโฟแบบลูกครึ่งไทยจีน
จากร้านอ้วนเย็นตะโฟเสาชิงช้า
ขอย้ำว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ